คุณผู้ชมฮะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานี่นะหลายคนน่าจะติดตามแฮชแท็กที่
ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ สมรสเท่าเทียม ใช่ อู้หลายคนดีใจเลย
แล้วคนก็ลุ้นกันเฮ้ยจะผ่านจริงเหรอ ผ่านไหมอะ
ติจะรับร่างจริงเหรอเพราะถ้ายังจำกันได้นะ
วิปรัฐบาลบอกว่ายังไงมีมติจะคว่ำนะ
ร่างของพรรคก้าวไกลที่เสนอมาปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับ
วินาทีประวัติศาสตร์ฮะ ที่ประชุม โหวตรับร่าง
พรบสมรสเท่าเทียมของพรรคก้าวไกลครับเฮกันลั่นเลยฮะ
ถ้าใช้สิทธิ์กันทุกท่านแล้ว ผมขอปิดการลงคะแนนนะครับ เจ้าหน้าที่แสดงผลครับ

การลงมติในร่างที่สองนะครับ ผมจะขอมติจาก จะรับ คุณท่าน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมคุณท่าน เยี่ยมมาก
โอ้โห โอ้โหนี่ ใครจะไปเชื่อนะฮะ ว่าจะผ่านด้วยนะ ค่ะ
แต่ผ่านวาระแรกนะต้องบอกแบบนั้นอ่าใช่ครูทันหรือว่านายธัญวัฒน์กระมวลวงวัดครับ

เมื่อสักครู่นะจะเห็นว่าหลั่งน้ำตาออกมาเลย เธอดีใจมากครับแล้วเพื่อนสสพรรคก้าวไกลก็เข้ามากอดมีหัวหน้าพรรคด้วยนะคุณพิธานะครับลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยก็เข้ามากอดแสดงความยินดีหลังจากที่ประชุมสภามีมติรับหลักการร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม
คะแนนเสียง๒๑๐ต่อ๑๘๐เสียงครับงดออกเสียง๑๒เสียงแล้วก็ไม่ลงคะแนน๔เสียงเท่ากับว่าผ่านด้านแรกแล้วนะสำหรับกฎหมายสมรสเท่าเทียมครับต้องลุ้นกันต่อครับครูทันเนี่ยเป็นผู้เปิดอภิปรายขอให้สมาชิกรับหลักการร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมโดยครูทันก็ลุกขึ้นอภิปรายด้วยน้ำตาคลอเบ้าเลยนะครั
และเป็นชัยชนะของประชาชนไม่ใช่ของพรรคใด
ทั้งนี้น้ำตาที่ ไหลไม่ใช่ของทัน ให้ประชาชน เห็นว่า
ขอฝากว่าสมรสเท่าเทียมคือ กระดุม เม็ดแรกที่จะกลัดฉันรู้ว่าทุก คนรู้แล้ว

โดยคุณธัญ วัฒน์ครับ คุณธัญวัฒน์หรือว่าครูธันเนี่ยนะ อยากให้ นึกถึงชัยชนะของ ประชาชน
ยืนยันว่าการเสนอร่างกฎหมายดังกล่าวไม่ได้เป็นการเรียกร้องสิทธิ์
แต่เป็นการคืนการทวงสิทธิ์ที่บุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศตามกฎหมาย

โดยนอกจากกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วนะคุณผู้ชม
ที่ประชุมเมื่อวานยังโหวตรับหลักการกฎหมายอีกสามฉบับด้วยกัน
ก็คือร่างพรบคู่ชีวิตที่คอรมอเสนอ
แล้วก็มีร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
รวมถึงร่างพรบคู่ชีวิตที่เสนอโดยพรรคประชาธิปัตย์ครับ
โดยร่างพรบทั้งสี่ฉบับเนี่ยใช้เวลาพิจารณาเกือบหกชั่วโมงเลยนะครับ